นับถอยหลังคดียืดเยื้อกับหวยสามสิบล้านกันหน่อย
คุณผู้ชมมาอีกไม่กี่วันแล้วนะฮะ
ตอนนี้กำลังตรวจสอบพยานทั้งหมดเป็นครั้งสุดท้าย
ส่งให้กับทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตรวจสอบ
แล้วก็จะแถลง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ครับ

ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเปิดเผยความคืบหน้านะครับ
ในคดีสลากินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง

และมีผู้อ้างเป็นเจ้าของทั้งสองคน
ระหว่างนายปรีชาไคร่ครัวแล้วก็ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล
ล่าสุดจากการตรวจสอบข้อมูลของคณะทำงานชุดสืบสวนสอบสวนทราบว่า
สำนวนคดีดังกล่าวใกล้จะครบถ้วนแล้ว
อยู่ระหว่างการตรวจสอบพยานบุคคลพยานวัตถุแล้วก็หลักฐานทางวิทยาศาสตร์อีกครั้ง
ยืนยันว่าพยานหลักฐานเพียงพอแล้วจะชี้แจงกับคู่กรณีทั้งสองฝ่ายและสื่อมวลชนได้
ซึ่งภายหลังจากการตรวจสอบข้อมูลพยาหลักฐานเสร็จสิ้นแล้ว
จะให้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ค่ะ ส่วนกระแสข่าวก่อนหน้านี้ที่บอกว่าจะมีตำรวจไปลงพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี
เพื่อออกไม้จับผู้ต้องหาหนึ่งคนในคดีและจับกลุ่มในวันนี้เนี่ยยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง
จากว่าคดีนี้การขอหมายจับต้องขออำนาจศาลอาญารัชดาพิเศษ
จากว่ามีการโอนย้ายคดีนี้มาที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแล้วก็กองปราบแล้ว
เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นที่ต้องขอหมายจับที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วค่ะ
ใช่ครับขณะที่นายสิทธาเบี้ยบังเกิดเลยค่ะ
ที่การมูลนิธิทีมงานทนายเพื่อประชาชนและร้อยตำรวจโทจรูล
เดินทางไปที่กองบังคับการปราบปราม
เพื่อนำหลักฐานเป็นโทรศัพท์มือถือของหมวดจรูน
และภรรยาไปให้กับพนักงานสอบสวน

พร้อมปฏิเสธด้วยว่าไม่ได้คมครู

แล้วก็ขอไม่พูดเกี่ยวกับเรื่องของความคืบหน้าของคดี
โดยขอให้รอความชัดเจนจากการแถลงข่าวของกองปราบ
วันพุธที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
เมื่อเช้านักข่าวไปสัมภาษณ์
คุณปีชานะที่หน้าบ้านวันนี้อารมณ์ดีบอกว่า
ตอนนี้คนรู้จักมากขึ้นเพราะออกทีวีทุกวัน

เขาบอกว่าถึงแม้ว่า๒๘นี้

เพราะเขาบอกว่าเขามีหลักฐานเพิ่มเติม

และใช้หลักฐานอะไรยืนยันกับสารต่อไป
เพราะฉะนั้น ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะคะ ไทยรัฐทีวี
มีรายการพิเศษให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วย
เดี๋ยวต้องดูนะคะว่าหวยจะออกที่คุณจรูน
หรือคุณปรีชาใครเป็นแกะกันแน่
สำหรับคดีหวยสามสิบล้านที่เกิดขึ้นนะคะแต่ว่า
มันจะมีคนพูดจริงกับพูดเท็จแค่นี้เองแค่นี้